ข่าวนี้ก่อนเนี่ยครับข่าวที่โปรยเอาไว้นี่แหละ

ชายชะกันสามคนมาถามหาคนในหมู่บ้านทำทีทำที
ปรากฏว่าจังหวะที่ถามปั๊บถามปั๊บไม่ได้ถามเอาคำตอบถามให้ เผลอ ค่ะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณนี่ฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อวานนี้ครับ
หน้าบ้านของพี่พรชัยปิ่นใจครับอายุห้าสิบสามปี
อยู่ที่ตะบนท่าล้ออำเภอท่าม่วง
โดยนายพรชัยนะครับเพิ่งจะกลับจากธุระในตัวเมือง

พี่รู้จักคนชื่อเกมไหมพี่นะครับ

ถ้าจะถามหาบ้านที่วัยรุ่นเยอะนี่อยู่ถัดไปนี่
สักพักผู้ชายคนนั้นเดินมาแล้วยกมือถือให้ดู
ต่อยแรงด้วยนะแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่ามันแรงอะ
นะครับแล้วก็ตะโกนบอกว่าอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นให้มากนัก
จากนั้นก็เดินหนีไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเลย
โอ้โหพี่แตกเลย พี่พรชัยงงฮะไม่เคยรู้จักอะ
สามคนนี้ก็ไม่รู้จักไม่แน่ใจว่ามาก่อเหตุครั้งนี้มาทำทำไม
พี่พรชัยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสภท่าม่วง
ซึ่งตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ชายทั้งสามคนใช้รถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดรอที่หน้าบ้าน
เมื่อเห็นนายพรชัยกลับเข้าบ้านนะครับก็เดินมาก่อเหตุ
แล้วก็รีบกลับไปที่รถกระบะแล้วก็ขับหนีไปเลย
จากนี้เนี่ยตำรวจจะต้องแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีนะครับ
เอาตัวมาดำเนินคดีครับ ครับ